ชาวบ้านก็คงอยากจะรู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือกันยังไงนะคะ
หลังจากจับตัวนายคนนี้ไปแล้วเพราะว่าเขาเกิดอาการคลั่งค่ะ
เผารถตัวเองเผาจนไหม้วอดแล้วยังเอาปืนไปยิงคุณป้าท่านหนึ่ง
เหตุการณ์นี้ น่ากลัวมากคุณ ซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาคุณ ใช่
เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนเขาไปคุ้มคลั่งหน้าโรงเรียนจอดรถแล้วก็เผา
คุณป้าแค่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาจะไปเปิดร้านขายของตามปกติ
โดนเรียกฮะโบกเรียก ชกต่อยก่อนจนคุณป้าล้มและถูกปืนยิง ใช่
ชาวบ้านบอกเป็นคราวเคราะห์ของป้าแกจริงทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้
นี่แหละค่ะตำรวจของสภ.ปทุมรัฐนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพอได้รับแจ้งว่า
มีคนถูกยิงเสียชีวิตรีบไปตรวจสอบที่หน้าโรงเรียนบ้านพิลาตำบลขี้เหล็กค่ะ
ก็ในที่เกิดเหตุไปพบร่างของคุณป้าเข็มจักรนะคะกาสิงอายุหกสิบปี
คือนายบุญหนักชาวงอายุสามสิบปีเจ้าตัวพอลงมือยิงคุณป้าเสร็จ
เผารถตัวเองหนีไปซ่อนตัวในบ้านของตัวเองนะคะ
ตำรวจเนี่ยไปปิดล้อมบ้านค่ะไปปิดล้อมบ้านของนายบุญหนัก
แล้วก็กดดันอยู่นานจนสุดท้ายตัดสินใจบุกเข้าไป
เข้าไปชาร์จตัวจับตัวนายบุญดักคนนี้ออกมาได้
สอบสวนเจ้าตัวพูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่อง
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอก
นายบุญหนักคนนี้น่าจะเมายาบ้านะ
ก่อนเกิดเหตุเห็นขับรถมาจอดหน้าโรงเรียน
แล้วก็เลยจุดไฟเผารถตัวเองจนวอดอย่างที่เห็นเป็นภาพนี้

คือมาก่อเหตุหน้าโรงเรียนคุณก็กลัวว่า
เดี๋ยวจะวิ่งไปก่อเหตุในโรงเรียนหรือเปล่านะครับ
ค่ะเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกว่า
คุณป้าเข็มจักรค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาทางนั้น
กำลังจะไปเปิดร้านเพราะว่าที่ร้านเนี่ยขายวัสดุก่อสร้าง
พอนายบุญหนักเห็นเข้าก็โบกรถบอกให้ป้านะจอด
เข้าไปต่อยแบบไม่มีเหตุผลแล้วเอาปืนไทยประดิษฐ์ที่พกมา
ยิงป้าจนล้มลงเสียชีวิตเจ้าตัวหนีไปอย่างที่บอกเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านตัวเองสุดท้ายก็โดนจับ
แต่คุณผู้ชมคะประวัติของเขาเขาเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วนะคะ
เคยยิงคนตายมาแล้วเมื่อสิบปีที่แล้ว
ชาวบ้านเนี่ยหวาดภาวะต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
เพราะอะไรนี่มีคนตายจากน้ำมือเขาอีกแล้วแล้วถ้าจับไปแล้วพ้นโทษออกมาจะเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยล่ะค่ะ